คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะกลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้ง
ในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องกันอีกเช่นเคยนะคะปรบมือค่ะ
และแน่นอนเลยว่าชายหนุ่มรูปงามที่อยู่ข้างก็คือพี่ลันคนดีคนเดิมนั่นเอง
สวัสดีครับคุณน้องใบตองสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ

จะผ่านช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา
ทางพี่รัน ก็คือมีเชื้อสายจีนใช่ไหม? ๆ ๆ

ถูกต้องก็ไหว้ทั้งที่บ้านแล้วก็ไปไหว้สารเจ้าที่เราชอบไปกับครอบครัวบ่อย
ใช่ก็เชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะผ่านช่วงการเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลตรุษจีนกันไปแล้วเนาะ
แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนเองก็มักจะมีการปฏิบัติกิจกรรมต่าง
เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมสิริมงคลแก่ตัวเองแก่ครอบครัวอย่างเช่นการที่เซ่นไหว้บรรพบุรุษใช่ไหมคะ

รวมถึงการไปกราบไหว้เทพเจ้า สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อันนี้ก็คือเหมือนปีใหม่ไทยก็ไปไหว้พระเข้าวัดทำบุญอย่าง เงี้ยเนาะใช่ แล้วอาเข้า วัดเข้า วัด
เหมือนแบบเสริมโชคลาภบารมีให้ความมั่นคงมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านี้ว่ากันไปนะคะ
ครับยังไงแล้วทั้งพี่รันกับน้องใบตองก็ขอซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้ย้อนหลังให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ
ผม ว่าแต่ว่าอั่งเปาน้องอยู่ไหนคะ?
โอ้โหติดคอกันเลยทีเดียว

ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ทุกๆท่านค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเทพเจ้าองค์นี้

เทพเจ้ากวนอูค่ะ

และลักษณะเด่นเอกลักษณ์ของท่านก็คือ

แดง ใช่ค่ะจะมีสีแดงนะคะ
แล้วก็ถือสาตราวุฒิเป็นง้าวมังกรเขียวรูปจันเซี่ยว

ใช่ไหมก็จะเป็นเทพเจ้าที่รูปร่างสูงสง่า
แล้วก็ท่าทางน่าเกรงขามนะคะ
คือเอาง่ายนะถ้าใคร เห็นรูปของ อืม
เทพเจ้ากวนอูก็จะต้องดูแบบดุดันน่าเกรงขามประมาณนี้นะคะ
แถมเทพเจ้ากวนอูเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความกระตันยู
รู้คุณความซื่อสัตย์ความรักในความยุติธรรมเหนือสิ่งอื่นใด อ่า
และก็ต้องบอกว่าเทพเจ้ากวนอูเนี่ยเป็นเทพเจ้าไม่กี่องค์
ที่ได้รับอันเชิญให้สถิตในศาลเจ้าจีน
แม้แต่ในประเทศไทยเราก็เห็นกันบ่อยมากใช่ไหมคะ
ว่ามีคนบูชาเทพเจ้ากวนอูกันมากมาย
แล้วก็มีคนพูดถึงเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตว์นี้มากว่า สามร้อย ปี
เขาว่ากันว่าใครที่นับถือเนี่ยนะเหมือนอะไรที่ไม่ดีเนี่ย
ไม่เข้ามาหาตัวอย่างเช่นคนผ่านก็จะถอยห่างไป
รวมไปถึงการงานก็จะเจริญก้าวหน้าทรัพย์สมบัติมีกินมีใช้ไม่มีวันหมดวันสิ้น

สำหรับใครที่กำลังท้อหรือว่าเจอกับอุปสรรค
หรือมีเรื่องที่มีคนคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเราหรือเปล่า

รับรองว่าปังแน่นอน
พร้อมไหมคะเราจะไปกันใน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเป็นสปอตโฆษณาเลย

ได้นะ เออ เป็นมิติใหม่ในการเล่าเรื่องที่ ดี ดู
ดุดันตามแบบฉบับเทพเจ้ากวนอูใช่ไหมคะ เฉียบเฉียบ

จะว่าไปแล้วเนี่ยเทพเจ้ากวนอูเนี่ยพี่รันก็ได้ยินมานานมาก

และยิ่งแบบได้ยินมาทั้งอาจารย์โหราศาสตร์หลายท่านเนี่ย
เขาก็ว่าปีเนี้ย เทพเจ้ากวนอูมาแรง ค่ะ อุ๊ย จริงเหรอ?

ถ้าอย่างนั้นนะคะก็เดี๋ยวจะพาไปหาข้อมูล
เคล็ดลับในการเสริมสิริมงคลต่าง
เกี่ยวข้องกับองค์เทพเจ้ากวนอู่

ครับผมเราจะไปมูกันให้รู้มู
ต้องรู้เรื่องไปกันเลย

อย่างสูงมากจากทางชาวจีนนะคะ
ทางรัฐธิเต่าเนี่ยก็ได้ยกย่องให้กวนอูเป็น

ซื่อสัตว์นะคะแล้วก็ยังถือว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภด้วยนะ
เขาจะเรียกกันว่าไฉสิงเอี๊ยบู
ในขณะที่ทางพระพุทธศาสนาฝ่ายมหาญาณ
ก็ยกย่องให้กวนอูเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง
ที่เรียกกันว่าพระสังครามโพธิสัตว์
หรือเจียหลานผูซ่า

คติการนับถือกวนอูเนี่ยนะคะ
เปรียบเสมือนประหนึ่งว่าเป็นเทพเจ้า
ที่มีที่มาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ทรง
ได้มีการพระราชทานอวยยศบรรดาศักดิ
ให้กวนอูเป็นจงหุยกง
ซึ่งหมายถึงเทพผู้พักดีค่ะ

เกือบทุกราชวงศ์ที่ปกครองจีนในสมัยนั้นนะ
อย่างเช่นราชวงศ์หยวนราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง
ก็มีการถวายบรรดาศักดิ์ให้แก่กวนอู
กวนอูเนี่ยมีฐานะแบบเป็นเปรียบเสมือน
เทพเจ้าองค์หนึ่งของจีนเขาเลย
ชาวบ้านทั่วไปก็จะเคารพเทิดทูลกวนอู

และมักจะเรียกท่านแตกต่างกันออกไปนะ
ไม่ว่าจะเป็นกวนเซิงตี้จิ้น กวนกง กวนตี้ กวนเหล่าเย่ กวนเอ๋อเย่ และกวนเอ๋อเกอครับ อืม ครับอืม อ่า

ต้องออกตัวก่อนว่าทางใบตองเองก็อาจจะไม่ได้ออกสำเนียงถูกต้องเป๊ะขนาดนั้นนะ

จะมีสารเจ้าของกวนอูเยอะมาก
แพร่หลายไปถึงทางไต้หวันเองฮ่องกงเอง
แล้วก็ในประเทศต่างในเอเชียบ้านเรา
แล้วก็ข้ามไปฝั่งยุโรปก็มี

ใช่ค่ะก็คือจะเห็นสารเจ้ากวนอูตามแหล่งชุมชนชาวจีน
อ๋ อที่มีอยู่ทั่วทุกมุมโลกประมาณนั้น

ซึ่งในประวัติศาสตร์จริงของกลอูเนี่ย ก็เป็นบุคคลที่มีอยู่จริง
ในช่วงปลายราชวงศ์ฮั่นที่เราได้ยินกันมาจากสามกก
คนไทยส่วนใหญ่รู้จักกันดีว่ากวนอูเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่ากวนหวินฉาง
แล้วก็เข้าร่วมสัตว์สาบานเป็นพี่น้องกับเหล้าปี่และเตียวหุยใช่
จากนั้นก็มีการออกรบสู้ทำศึกด้วยความห้าวหาญ แล้วก็มีส่วนช่วยให้เล่าปี่ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งก๊กสู่หรือ จกก๊กอะค่ะ อืม อ่า
อ่า ครับผมใน สามก๊ก อืม ครับ อันนี้คือใครที่รู้เรื่องราวคร่าวๆ ของ สามก๊กอะน่าจะ เข้าใจ
แล้วก็วีรกรรมต่างในสมัยสามกกของกวนอูต้องบอกว่าเป็นที่เล่าขานสืบทอดต่อต่อต่อต่อต่อกันมา
หลากหลายชั่วอายุคนมากอืมแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับชาวจีนอ่าแบบลึกซึ้งอ่า
แล้วเราก็จะเห็นภาพสัญลักษณ์ของกวนอูเนี่ย สะท้อนผ่านผลงานศิลปะ ครับ อืม
มีทั้งจิตรกรรมประติมากรรมและส่วนใหญ่เราจะเห็นรูปของกลอูครับ
ในบุคลิกของขุนศึกผู้เฮี่ยมหารและซื่อสัตว์
แล้วส่วนใหญ่อะค่ะจะสร้างให้กวนอูมีใบหน้าสีแดงหนวดเครานี่ยาวจรดหน้าอก
แล้วก็สวมเสื้อผ้าอาพรสีเขียว ส่วนใบหน้าจะเหมือนห้าวหาญ ครับ
ดุดันประมาณนี้ก็จะเหมือนเป็นสัญลักษณ์เลยว่าถ้าลักษณะเทพเจ้าหน้าสีแดงคือ
กวนอูนะคะก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลนะ
รวมถึงความหมายในการต่อสู้ชิงชัยอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วสังเกตว่า
กลอูเองมักจะสวมชุดเกราะมังกรอืมแล้วก็ถือศาตราวุฒิก็คือง้าวมังกรเขียวอืม
แล้วงานศิลปหัตถกรรมเกี่ยวกับกวนอูก็จะมีรูปแบบลักษณะที่แตกต่างกันออกไปด้วย ครับ
แล้วก็ได้รับการกราบไหว้บูชาในความหมายที่แตกต่างกันออกไป

แต่เมื่อกี้ใบตองพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับศิลปะจิตรกรรมประติมากรรมเนี่ย ค่ะ
ถ้าคนที่ชอบไปไหว้เจ้าที่วัดจีนอะ

ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนแบบตามวัดไทยอะเนาะที่ จะมี งานเขียนศิลปะอะไรใช่ ใช่ ใช่
เป็นเหมือนแบบปฏิมากรรมฝาผนังก็จะจะต้องมีเทพเจ้ากวนอูที่กำลังต่อสู้
ไหมคะ เออแล้วพูดถึงรูปปั้นขององค์ท่านเทพกวนอูเนี่ย
ก็มีคนส่วนใหญ่นำมาบูชากันเยอะมากเลยนะ
ใช่ก็คือเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ
คือเทพเจ้ากวนอูเนี่ยมีหลากหลายปางใช่ไหมคะแต่บางคนเอ๊ะก็ไม่รู้นี่
เห็นมีใบหน้าสีแดงก็คิดว่ามี แค่ปางเดียวรูป แบบเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เออ จ้ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้ เทพเจ้ากวนอูปางห้ามศึกเนี่ยนะคะ อ่าต่อเลย
ลักษณะเด่นก็คืออยู่ที่สายตาของท่านจะจ้องเขม่งเพ่งมองไปเบื้องหน้า
มือขวาถือง้าวมังกรเขียวมือซ้ายสาวหนวดเคราวในท่าทางสุขุม
ดูแบบองค์อาจเลยสง่างาม ใช่แล้วปางเนี้ยเหมาะสำหรับใคร ดูหล่อเลย
เขาบอกว่าเหมาะสำหรับบูชาตามอาคารบ้านเรือนบริษัทหรือสำนักงาน
แล้วควรวางในตัวตึกเนี่ยหันหน้าออกด้านนอกนะคะให้เทพกวนอูหันหน้าออกด้านนอก
เพราะบารมีขององค์ท่านจะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากอาคารบ้านเรือน
เขาก็เชื่อกันว่าเมื่อสิ่งเลวร้ายเนี่ยผ่านประตูเข้ามา พอเห็นรูปเคารพของท่าน อืม อา
จะเข้ามาไม่ได้จะหลีกหนีไปจะแพ้ภัยไม่กล้ากล้ำกลายนี่ความหมายดี
และมีอีก เทพเจ้ากวนอูปางสั่งการ แน่นอนว่าถ้าสั่งการ ครับผม อ่า
ส่วนอีกมือหนึ่งชี้สองนิ้วไปในลักษณะกำลังบัญชาการศึกอะค่ะ
เหมาะกับพวกที่เป็นสายบริหาร

ก็จะมีปางสั่งการแบบนี้

แล้วก็บริวารจะได้เคารพยำเกรงอยู่ในโอวาท

อย่างสองปางเนี่ย มีความหมายที่แบบชัดเจนและแบบ ที่ดีเลยนะ ค่ะ ใช่
ถูกต้อง แล้วก็มีอีกอันนี้หลายๆคนอาจจะเคยเห็นอ่า อ่า
เห็นบ่อยก็คือเทพเจ้ากวนอูปางขี่ม้าพยศ

ใช่ลักษณะแบบนี้จะเห็นกันบ่อยมาก
เป็นภาพของม้าเซ็กเทาอะนะคะ
กำลังวิ่งกระโจนไปข้างหน้า

ส่วนท่านกวนอูก็จะถือง้าวอยู่ในท่าเหมือนพร้อมรบเลย

ปางนี้เนี่ยแสดงออกถึงเรื่องของการต่อสู้

การแข่งขันการเอาชนะ

ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธุรกิจเอง
การค้า และกีฬานะคะ ครับ

เพิ่งรู้ว่ามีเกี่ยวข้องกับการกีฬาด้วย
ก็น่าจะเหมือนกันเอาชนะคู่แข่งในทุกด้าน
สำหรับคนที่ต้องการการแข่งขันสูง
แบบนี้ก็อาจจะเหมาะสมกับเทพเจ้ากวนอูปางขี่หมาพยศ
แล้วองค์นี้ปางนี้พี่มีความรู้สึกว่าเท่มากด้วย

รู้สึกแบบว่าโหเห็นแล้วแบบมีกำลังใจ

ถูกต้องมาต่อกันที่เทพเจ้ากวนอูปัง
นั่งอ่านตำรายามราตรี แล้วลูบเคื ลา อ ม
ต้องเป็นตำรายามราตรีด้วยนะแล้วต้องรูปเคลาด้วยนะ
นั่งอ่านตำราด้วยสีหน้าที่เคร่งขึม
มือนึงเนี่ยถือตำราใช่ไหม อีกมือนึงก็ลูบ เคลาไป ด้วย ครับ ลูบ เคลา อา
แสดงให้เห็นถึงการที่ท่านมีสมาธิ
ปางนี้ถ้าดูในลักษณะแบบนี้เหมาะกับใครพี่ลันว่า
น่าจะเหมาะกับคนที่ทำงานที่ใช้ความคิด
เป็นนัก บริหารหรือแบบต้องขยันหรือต้องเป็นแบบพว กนักวิชาการอะไร หรืออ่า
ประมาณนั้นใช่ดูลักษณะของปางนี้แล้วเนี่ย
เหมาะสำหรับคนที่จะต้องใช้สติปัญญาใช้ความคิด
ต้องแบบอยากประสบความสำเร็จในการสอบการแข่งขันอะไรแบบนี้ค่ะ
รวมถึงยังทำให้เราแบบว่าเหมือนแบบมีสมาธิสงบนิ่ง
แล้วก็เป็นที่น่าเกรงขามของคู่แข่งดูเราเหนือคู่แข่งเพราะเรามีความรู้
ดูอ่านตำราอยู่อะไรแบบนี้
เข้าเขาดีดีดีเออเออแต่จะว่าไป ปางเนี้ย ไม่ค่อยเห็น ค่ะ อืม
ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกันแล้วจะมีปางที่คล้ายกันอีกด้วยอีกปางหนึ่ง
ก็คือเทพเจ้ากวนอูปางนั่งอ่านตำรายามราตรีแต่ถือง้าว

ใช่ค่ะเมื่อกี้คืออ่านตำราแต่มือลูบ เคลา อาลูบเครา
แต่ว่าปางนี้คืออ่านตำรามือถือง้าว อ่า
มือข้างหนึ่งถือตำรามือข้างหนึ่งถือง้าวมังกรเขียวหรือมีดดาบ
อันนี้ทำให้ผู้ที่บูชามีทั้งสติปัญญา
แล้วก็เตรียมพร้อมในการกระทำใดคือเป็นคนรอบครอบไม่ประมาท
มีสติอยู่ทุกๆเวลา ทุกๆ ช่วง อา ใช่ทุก ชั่วขณะอ่า
นี้นะคะอาจจะแตกต่างกันนิดหนึ่ง
ส่วนอีกหนึ่งปางก็จะเป็นเทพเจ้ากวนอูปางนั่งบนบัลลังก์มังกร
อันนี้ดูยิ่งใหญ่นะ ใช่ไหมดูเคร่งขรึม สายตาเพ่งมองไปข้างหน้า เออ อา

ปางนี้จริงแล้วต้องบอกว่าเหมาะกับผู้ประกอบอาชีพทุกประเภทเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปางนี้แสดงออกถึงเรื่องของความมั่งคั่งแล้ว
ความรุ่งเรือง ความรุ่งเรืองแบบสูงสุดในทุกๆกิจการทุกด้าน นึกภาพออก
มีความประสบความสำเร็จแล้วยังเป็นคนที่สงบสุขร่มเย็นราบรื่นและดูมีความสุขสมหวังอะไรแบบนี้

ใช่ค่ะแต่ละปางก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปก็อาจจะอยู่ที่ว่าเหมาะสมกับอาชีพสายงานหรือความต้องการในแบบไหนที่แตกต่างกันออกไป
สังเกตว่าเขาจะนิยม ซื้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นของขวัญของกำนันด้วยเช่นเดียวกัน ครับ อ่า
ใช่ครับเออ จริงๆต้องบอกว่ามีอีกหลายปางมากๆเลยนะพี่รันเราจะมีเวลาอีกสัก สองสาม วันที่จะนั่งฟังนะ สอง

งั้นเอาแค่นี้ประมาณนี้ปางหลักก็จะมีประมาณนี้แต่จริงก็ถ้าเกิดใครเคยเจอปางอื่นยังไงส่งมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์พูดคุยกันได้
ครับผม เออ เออ ดี ดี ดี ข้อมูลที่ใบตองเตรียมมาให้เนี่ย เป๊ะมากเลยชอบ มากเลยอืม ค่ะ อืมอุ๊ย

ก็จะเพื่อนๆพี่ก็จะชอบแบบบ่นเรื่องที่ทำงานกันบ้างแหละ โดนื โดนรังแกหรือโดน อะไร ประมาณเนี้ยเออ ม โดนข่มโดนคอมเมนต์งี้ใช่ไห
ใช่แล้วแล้วก็ หาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ด้วยนะ ครับ อื

คือสำหรับใครที่อยากจะบูชาเทพเจ้ากวนอูเนี่ยนะคะบางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราต้องบูชายังไงจะตั้งตรงไหน ให้เหมาะสมครับ ครับผม
สำหรับการนำเทพเจ้ากวนอูมาบูชาในบ้านเรือนหรือว่าในอาคารสถานที่โต๊ะทำงานอะไรแบบนี้ค่ะ
คือปกติเนี่ยสังเกตว่าเราจะวางไว้หน้าอาคารและหันหน้าออกไปทางประตูทางเข้าอย่างที่บอกไปช่วงแรกอะเนาะ
คือเป็นนัยยะในการบ่งบอกว่าเป็นการปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามา
แต่ว่ามีตำแหน่งต่างที่เป็นมงคลด้วยนะ
อย่างเช่นควรหันหน้าเทพเจ้ากวนอูออกทางประตูใหญ่ของบ้าน แล้วก็ห้ามหันหน้าท่านไปทางทิศตะวันออก ครับผม อืม อา
อันนี้คือห้ามนะคะ แล้วที่ฐานบูชาควรจะมีโคมไฟสว่างตลอดเลย ห้ามเลยนะ
บูชาท่านเนี่ยมักจะใช้ผลไม้บูชามากกว่าเนื้อสัตว์นะคะ
และไม่ควรตั้งไว้ในที่ที่โอ้โหรกเหลือเกินสกปรกเหลือเกิน
อย่างปกติแหละไม่ว่าจะเป็นสารที่ไหนอะไรยังไง
ควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอนะคะครับผม
หันหน้าเข้าหาโต๊ะกินข้าวได้ไหมได้นะ
ได้เหรออันนี้เพิ่งรู้โอเค
ปางขี่ม้านะคะจะต้องหันหน้าสู่ด้านหน้าของอาคารเสมอเพื่ออะไร ครับผม
เตรียมตัวออกศึกต่อสู้เตรียมตัวสู้
ใช่ถ้าหันม้าเข้าทางบ้านเราคือสู้กับเราเลยนะ ใช่ไหม อ่าว้าย
ก็คือต้องสู้ศัตรูเตรียมพร้อมตลอดเวลานะคะ
ส่วนปางอ่านตำรานิยมตั้งในห้องทำงานห้องหนังสือหรือว่าบางคนตั้งบนโต๊ะทำงานเลย
เสริมสติปัญญาความรอบรู้ด้วยเป็นที่พึ่งทางใจอะเนาะ
ปางออกศึกเขาจะนิยมตั้งไว้ที่ทางสามแพร่งสี่แพร่ง
บริเวณที่ชงหรือว่าที่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดไม่ดีจุดอับอะไรอย่างนี้
อัปมงคลนั่นแหละค่ะ ให้หันหน้าออกนอกอาคารเหมือนเนี่ยป้องกันแล้วก็ขับไล่สิ่งชั่วร้าย จุดอับ
ส่วนปางที่นั่งบันลังมังกรปางนี้เสริมเรื่องความเป็นสิริมงคลสูงสุดให้กับผู้ทำงาน
เขาจะนิยมตั้งในห้องทำงานนั่นเองก็คือเสริมเรื่องความก้าวหน้าด้านหน้าที่การงาน
ความมั่นคงในหน้าที่การงานเพิ่มเติมอย่างนี้เนอะเออดีดีอ่ะไหนไหนล่ะ
พอดีพี่รันเนี่ยก็ไปสอบถามอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ของเทพจีนมาด้วยเช่น เดียวกันนะครับ ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ท่านนั้นๆเนี่ย เขาก็ได้แนะนำวิธีการตั้งบูชาเทพพระเจ้ากวนอูมาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกัน อืม
จริงเหรอเล่าสู่กันฟังแชร์น้องหน่อย
ครับในการตั้งบูชาเทพเจ้ากวนอูเนี่ยจะมีหลักให้ปฏิบัติตามได้ไม่ยากเลยนะครับ ค่ะ
อย่างที่หนึ่งเลยคือ หนึ่ง เน้นหันหน้าของเทพเจ้ากวนอูไปทางประตูหลักของบ้าน อื
โดยจะเน้นว่าทิศนั้นต้องไม่เป็นทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกนะ ห้ามนะ ค่ะ อะ
แล้วถ้าหน้าบ้านเราอยู่ทิศตะวันออกอย่างนี้อะ อ่าก็ควรแก้เคล็ดด้วยการหันเทพเจ้ากวนอูเฉียงออกจากทิศตะวันออกไปเล็กน้อย
เหมือนเอียงไปทางแบบ ออกเฉียง เหนือ อะไรอย่างงี้ อืม ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงใต้อ่าอะไรประมาณนี้ได้หมด
แต่ห้ามทิศตะวันออกตรงๆเลย ไม่เอา นะครับ อย่างที่สองครับ โอเค ค่ะ
สักการะเทพเจ้ากวนอูด้วยผลไม้ที่มีกลิ่นหอม เช่นแอปเปิลลูกพีช เช่น อ๋อ
หรือผล สาลี ส้มก็ได้ นะ ใช่ใช่ครับ สาลี่ส้มได้ไหมน่าจะได้เป็น ไม้มงคลผลไม้มงคล อืม
และอยากให้บูชาประจำในทุกวันพระจีนซึ่งก็สามารถเช็ควันพระจีนได้ตามปฏิทินของจีนนะครับ
สามก็คือตั้งน้ำชาหนึ่งถ้วยไม่ให้ขาดโดยที่ ถ้วยน้ำชานั้นเนี่ยครับ อืม
ควรเน้นเป็นถ้วยจอกสีแดง อ่าสีเหมือนเป็น ใช่ อ๋อ เหมือนที่ศาลเจ้าอะ เนาะ
เหมือนและอีกอย่างหนึ่งคือสีแดงเป็นสี มงคลของท่านอยู่แล้วด้วยนะครับมงคล

ใช่ห้าม ขาดแล้วก็ควรเติมให้เต็มปริ่มๆในทุกๆเวลาตอนเช้าด้วยเช่นเดียวอืม อ๋อจริง

ก็คือต้องถวายน้ำ คือน้ำคือสิ่งสำคัญเวลาที่เราจะบูชาหรือไหว้น้ำควรเต็มตลอดเวลา ถวายน้ำใช่ อ่า
แต่อย่างถ้าสัตว์ของไทยเนี่ยก็จะเป็นน้ำ สะอาดใช่ไหมอืม ใช่
แต่คนจีนก็จะเน้นไปที่น้ำชา
อย่างที่สี่ก็เหมือนที่ใบตองพูดมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือ
ควรทำความสะอาดที่หิ้งของเทพกวนอูอย่างสม่ำเสมอ

เอาจริงๆอะก็คือทุกหิ้งทุกศาสตร์ ทั้งศาสตร์ไทย ศาสตร์ จีนเนี่ย ควรสะอาด เนาะ อื
ควรให้มีความสะอาดมีความแลดูมีความน่าชื่นชม

จัดหาไฟที่ทำให้หิ้งบูชาของคุณเนี่ยมีความสว่างอยู่ตลอดเวลา อื
ซึ่งถ้าเป็นสีแดงเนาะเขาก็จะเชื่อกันว่าจะยิ่งช่วยทำให้คนที่บูชานั้นเนี่ย
ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มากขึ้น ค่ะ
ประมาณนี้จริงก็ไม่ได้บูชายากหรือแตกต่างจากที่เราเคยเท่าไหร่

ยังไงก็ลองดูนะคะคุณผู้ฟังเนาะแล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาว่า
ปางไหนเหมาะกับเราจะช่วยด้านไหนเอาให้ตรงจุดแล้วกันนะ
ศรัทธาด้วยใจ สิ่งสำคัญคือตั้งมั่นในความดีความสุขความเจริญจะมาเยือน ใช่แล้ว
แล้วก็เทพเจ้ากวนอูสอนเรื่องของความซื่อสัตว์

ครับ ครับผมอะฮะเนี้ยสำคัญมาก นะคะสาธุนะ

กับเรื่องราวที่ใบตองและพี่ลันมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะ

หาข้อมูลมาให้แบบอัดแน่นเต็มเปี่ยม
หรือถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม
หรือมีประสบการณ์ในเรื่องความเชื่อ
เรื่องเทพเจ้ากวนอูเรื่อง ความเชื่ออื่นๆอืม
อยากจะแนะนำเพิ่มเติมติชมคอมเมนต์มาได้นะคะ
หรืออยากจะชวนใบตองกับพี่รันเนี่ยมูเรื่องอะไร
ส่งเนื้อหากันมาได้เลยนะคะที่
และใบตองกับทีมงานจะคัดเลือกเนื้อหาที่ส่งกันเข้ามานะ
เราจะไปทำการหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน

ส่วนใครที่อยากจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ติชม
แนะนำกันมาได้เช่นเดิมนะคะใครที่คอมเมนต์มายังไงเพิ่มเติม
ขอบคุณมากๆเลย ได้อ่านทุก ข้อความเลยนะคะขอบคุณนะครับ

จะใกล้ช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์
วันแห่งความรักเราจะมาแนะนำเคล็ดลับ
เรื่องของการเสริมดวงเรื่องความรัก
ให้เด่นให้ปังให้ มั่นคงตลอดปีดีไหมคะ? เย่

แจ้งเตือนที่ Channel ไทยรัฐออนไลน์ของพวกเราด้วยนะคะ
เพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดที่เราพร้อมนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
แล้วกลับมาเจอกันใน อี พี ต่อไปเราจะไปมูกันให้รู้
มู้แต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง